เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
เกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระชังในพื้นที่อำเภอบ้านโป่งจนถึงอำเภอโพธารามได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก
หลังจากปลาที่เลี้ยงไว้ลอยตายเกลี้ยงกระชังนะคะ
ซึ่งเกษตรกรคาดว่าโรงงานต้นน้ำมีการปล่อยน้ำเสียจนทำให้ออกซิเจนในน้ำลดลงและปลาตายในที่สุด
นี่คือสภาพของปลาที่ลอยตายอยู่ในกระชังของเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
ซึ่งปลาที่เขาเลี้ยงไว้ในแม่น้ำแม่กลองลอยตายทั้งกระชัง
หลังจากที่มีการตรวจหาวัดค่าของปริมาณค่าออกซิเจนในแม่น้ำกลอง
ก็พบว่าน้ำเน่าเสียมีกลิ่นเหม็นขาดออกซิเจนค่ะ
ทำให้ปลาที่เลี้ยงไว้แล้วก็นัดส่งลูกค้าลอยตายทั้งหมด
สูญเสียเงินหลายล้านบาทนะคะ
ซึ่งเกษตรกรคาดการณ์ว่าเกิดจากโรงงานที่อยู่ต้นน้ำ
แอบลักลอบปล่อยน้ำเน่าเสียลงสู่แม่น้ำแม่กลอง
เพราะว่าเคยเกิดเหตุแบบนี้แล้วหลายครั้ง
ขณะที่ด้านของนายประสานสุขหนึ่งในผู้เลี้ยงปลาเปิดเผยนะคะว่า
ตัวเขาเองเลี้ยงปลาทับทิมไว้ทั้งหมด ห้าสิบสอง กระชัง
กระทั่งช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ลูกน้องโทรมาบอกว่าปลาเริ่มลอยตาย
จนกระทั่งเร่งเพิ่มออกซิเจนในกระชังทันที
แต่ไม่ทันนะคะปลาตายในที่สุด
หลังเกิดเหตุเกษตรกรผู้สูญเสียนะคะ
จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาตรวจสอบ

เพราะไม่อยากให้ปลาตายฟรี
ขณะที่ต่อมาด้านของประมงจังหวัดราชบุรีนะคะ
พร้อมด้วยนายอำเภอและกรมควบคุมมลพิษที่แปด
มีการลงพื้นที่เก็บน้ำตัวอย่างมาตรวจสอบค่ะ
เพื่อเป็นการหาค่าของน้ำว่ามีสิ่งเจือปนอะไรบ้าง
เพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
คุณผู้ชมคะสำหรับแม่น้ำแม่กลองนะคะ
ถือว่าเป็นแม่น้ำสายหลักที่ไหลผ่านหลายจังหวัดด้วยกันค่ะ
แล้วก็สองฝั่งข้างของแม่น้ำเองเนี่ย
ก็มีการทำการเพาะปลูกรวมไปถึงการเลี้ยงปลากระชังไว้จำนวนมาก
หากน้ำเน่าเสียหรือว่าระบบนายน้ำ
หรือว่าระบบนิเวศสัตว์ป่าใต้น้ำซุดสมลง
แม้กระทั่งปริมาณออกซิเจนใต้ผิวน้ำน้อยลงเนี่ย
ก็จะส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดใต้ผิวน้ำเช่นเดียวกันนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ